คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของครูสาวที่ร้องเรียนสื่อบอกว่า
สามีทหารเรือโหดทำร้ายร่างกายเธอบ่อยครั้ง
ทำไมล่ะถ้ามีคนอื่นแล้วก็เลิกรากันไปดีไหมฮะ
เรื่องนี้นะครับผู้เป็นครูอยู่ที่จังหวัดชายนาฏนะฮะ
แต่ว่ามีบ้านอยู่ที่นครสวรรค์นะครับส่วนสามีเป็นทหารเรือยศจ่าโท
อยู่ที่ย่านบางนากรุงเทพนะครับรับราชการอยู่คนละจังหวัด
มีลูกด้วยกันสองคนคนโตเจ็ดขวบคนเล็กสามขวบ
แล้วนี่ดูสิ ทีนี้เธอเนี่ยส่งรูปภาพพร้อมเรื่องราวมาร้องเรียนสื่อ
การถูกทำร้ายร่างกายฟกช้ำดำเขียวไปหมดเลย
เขียวเป็นจ้ำเลยนะคะ ครับเธอบอกว่าถูกสามีทุบตีทำร้ายร่างกายหลายครั้ง
ข่มขู่เอาชีวิตนะฮะหลังจากเธอขอหย่าเพราะจับได้ว่าสามีมีหญิงอื่น
พาหญิงอื่นมาอยู่กินกันที่แฟลตทหารเรือเธอไปแอบถ่ายพฤติกรรมของสามีขณะอยู่กินกับหญิงอื่น

ตอนที่ไปนะฮะเจอสามีนี่หญิงอื่นเห็นไหมฮะ
เธอเล่าว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนัก
เพราะเธอไปจับได้แล้วเธอพยายามจะเลิก
ถึงขั้นเธอเลือดตกยางออกไปหาหมอนะ
แต่ก็ถูกสามีฐานเรือตามประกบตลอด
เธอต้องไปอาศัยที่อื่นเพื่อหลบซ่อนนะ
สามีตามรังความฮะบุกมาพังบ้านทำลายข้าวของ
เคยบุกมาอุ้มลูกชายที่ฝากไว้กับญาติเธอด้วย

ตอนนี้เธอเป็นห่วงหัวจิตหัวใจของลูกมากนะครับ
และตอนนี้เธอก็ต้องหลบไปอาศัยที่อื่น

ก็ต้องกลับไปทำงานเธอเป็นครูไงคุณ
กลัวสามีจะตามไปรังความที่โรงเรียน
รวมถึงเป็นห่วงความปลอดภัยทั้งตัวฉันเอง
แล้วก็ลูกกับครอบครัวคนรอบข้างด้วย

ส่งคลิปเสียงการพูดคุยทางโทรศัพท์

ที่สามีขู่จะฆ่าเธอให้นักข่าวได้ฟังนะฮะ

ได้แล้ว ผมไม่มอบตัว
มึงจะทำอะไรให้มันเกิดเหตุการณ์อะไร กูขอร้องมึงต่างคนต่าง จะจองล้างจองผลาญทุกชาติไป เออกลัวเขาจะเป็นทหารเรือโหดเอา
ปืนมายิงอะไรเนี่ยนะฮะ แล้วก็ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอเธอได้โพสต์เรียกร้องให้กองทัพเนี่ยให้ความ ค่ะ
สำคัญเรื่องสถาบันครอบครัวแล้วก็ขอความยุติธรรมให้กับเธอและลูกด้วยนะฮะ
เธอบอกว่าคนไร้ศีลธรรมไม่ควรมีที่ยืนในสังคมขอให้กองทัพดำเนินการเรื่องนี้
ลายข้าวของเราอะวิ่งไปจนถึงถนนถนนหน้าบ้านเลยนะคะวิ่งไปสุดแล้วพี่สาวช่วยกัน
แล้วก็เขากระชากเราขึ้นรถแล้วก็ต่อยเราเลือดเต็มหน้าเลย
แล้วเราก็ได้มีการไปที่โรงพยาบาลเก้าเลี้ยวไปเอ็กซาเรย์อะไรอย่างนี้
แต่เขาอยู่ข้างเราตลอดเราขู่เราตลอดว่า คือเขาไม่ให้แจ้งความ
มันก็คือเขาอยู่ประกบตัวเราตลอด
แล้วก็แบบเกลื่อนกาดบ้านกระจกแตก
ก็อยากให้สื่อช่วยแบบตามเรื่องนี้ด้วย
เรื่องฟ้องหย่านี้เราก็ฟ้องแน่นอนเพราะว่าเขาไม่เคย ไม่เคยที่จะส่งเสียค่าเลี้ยงดูบุตรเลย

หรือว่าจะมองว่าเป็นเรื่องของครอบครัวหรือเปล่านะฮะ